เราเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้า
กรณีที่น้องตวงข้าวนะฮะเด็กหญิงวัยสี่ขวบ
ที่จังหวัดชายภูมิถูกสุนัขของบ้านของเพื่อนบ้านสามตัว

รุมกัดรุมขย่ำจนเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้ท่านก็ทราบข่าวสารต่างไปแล้วนะฮะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าน่าสงสารน้องมาก

แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่คนตามกันอยู่ก็คือว่า
เรื่องการดำเนินคดีการเอาผิดกับเจ้าของสุนัขเนี่ย

คุณแม่ก็บอกว่าก็ไม่อยากจะเอาเรื่องอะไรด้วยซ้ำ

แต่ทางคดีก็ต้องมีการดำเนินคดีนะคะ
เพราะว่าอันนี้ถือเป็นความผิดตัวเจ้าของสุนัขเนี่ย
ถือว่ามีความผิดแล้วก็เป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้ด้วย
โดยเฉพาะกรณีที่ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อาจจะเป็นลักษณะของการประมาทครับ
ปล่อยสุนัขไม่ยอมล่ามโซ่แล้วก็เปิดประตูรั้วบ้านเอาไว้เนี่ย

ถูกต้องตำรวจบอกเป็นคดีอาญานะฮะยอมความไม่ได้
ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมอยู่

คือเรื่องของการข้อหาเกี่ยวกับการดูแลสัตว์
ใช่ ปล่อยประ ละเลยสัตว์ดุร้ายอะไรแบบนี้ ดูแลสุนัข

ก็หลายคนที่ติดตามข่าวสารบอกว่าถ้าโทษแค่นี้
แล้วเทียบกับเด็กคนหนึ่งที่ต้องตายไปเนี่ย

โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทแค่นั้นเอง
คือทุกคนที่มองกันตรงนี้หรือคุยกันตรงนี้เนี่ย
ก็ไม่ใช่ว่าต้องการจะไปไล่เอาผิด
จะต้องให้ใครติดคุกเป็นเวลาหลายปี
แต่เพื่อต้องการให้เกิดการดูแลสัตว์เลี้ยง
ที่ดุร้ายของตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้นให้รอบครอบกันขึ้น
อย่างกรณีนี้เนี่ยเจ้าของสุนัขเขาก็ยอมรับว่าหมาบ้านเขาดุ

ปกติผูกล่ามโซ่ปิดประตู

ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมสุนัขมันถึงหลุดออกไปกัดเด็กได้
เขาก็บอกว่าพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่าง
แล้วก็ไปร่วมงานศพน้องที่เสียชีวิต
แต่เรื่องของคดีความก็ต้องว่ากันไปตามความผิด
แล้วก็อาจจะมีการฟ้องร้องเป็นความผิดทางแพ่งเป็นคดีแพ่ง

ตัวที่ไปกัดน้องตวงข้าวนะฮะขย่ำจนเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ตัวนะฮะตัวหนึ่งเป็นตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมีย ตัวเมียก็เป็นสุนัขแม่ลูกอ่อนนะ อีกตัวเป็นพุดเดิ้ล นะสามตัวนี้ อืม ค่ะ
นะครับ คือน้องตวงข้าวเนี่ย นะฮะปั่นจักรยานเล่นอยู่ในซอยที่อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชายภูมิ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณ ช่วงเย็นของวันที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมาสักห้าโมงเย็น
แล้วที่มันกัดเข้าไปเนี่ยเข้าคอนะ เข้าหลอดลมเข้าศีรษะ นะครับ
จนน้องเนี่ยเสียชีวิตเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ญาติญาติก็ยังตั้งสวดอภิษฐรรมศพนะ
แล้วก็จัดการงานศพต่างให้กับน้องตวงข้าว
พี่ชายวัยห้าขวบของน้องตวงข้าวนะครับ วันนี้ก็เอาสมุดมาวาดรูปของน้องสาวนะครับ
ก็พูดเหมือนกับทำนองที่ว่าน้องสาวเนี่ยตายแล้วทำไมน้องถึงตายเร็วจัง
ผู้สื่อข่าวก็ขอดูสมุดที่น้องวาดนะครับพบว่าพี่ชายของน้องตวงข้าว
วาดภาพเด็กผู้ชายกำลังยืนร้องไห้อยู่ข้างโรงศพนะฮะ
แล้วในโรงศพเนี่ยมีเด็กผู้หญิงนอนอยู่ข้างใน
คุณยายของน้องตวงข้าวนะครับบอกว่าก็ได้เจอกับเจ้าของสุนัขแล้วนะ
เจ้าของบ้านบอกว่าไม่มีใครอยู่บ้านแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งคุณยายบอกว่าก็ยังไม่ได้คุยอะไรมากกว่านี้นะฮะ

เห็นสภาพศพของหลานเป็นแบบนั้น
ว่าร้องตะโกนเรียกยายยายก็ไม่ตอบ
แต่พอพอวิ่งออกไปก็เห็นหลานนอนจมกองเลือดแล้วค่ะ
คุณยายบอกว่าสุนัขบ้านของเพื่อนบ้านเนี่ยดุนะ
ยายเองก็ยังเคยบอกไปหลายครั้งว่า
หลานเนี่ยอย่าไปเข้าใกล้อย่าไปผ่านแถวนั้นนะ

แล้วปกติแล้วประตูที่บ้านเนี่ย
บ้านของน้องตวงข้าวเนี่ยยายบอกจะปิดประตูหมด
จะปิดหมดเพราะว่ากลัวหลานออกไป
แต่หลานก็เปิดไปได้ปกติก็จะเปิดออกไปเองได้

หลานก็เปิดประตูออกไปแล้วก็ไปขี่จักรยานนะ
แล้วก็โดนหมารุมกัด

แต่หลานเนี่ยไปขี่จักรยานเล่นอยู่หลังบ้านนะครับ
ยายก็เลยไม่ได้ยินเสียงหลานสาวที่ร้องขอความช่วยเหลือตอนที่ถูกหมากัด
แต่ก็เคยเตือนหลานว่าอย่าอย่าไปบ้านอย่าไปบ้านป้าตาย อย่าไปบ่อยนะหมาจะกัดเพราะว่าหมาดุ หลานก็ไม่เชื่อค่ะ ก็เขาเราพูดไปเขาก็ไม่เชื่อแล้วเนาะเราไม่ห้ามจริง ห้ามเด็ดขาดไงคะคือห้ามเด็ดขาดก็ต้องปิดประตูเลยไม่ให้ออกไปจ้ะบางทีมันก็มีเผลอค่ะ
บางวันยายก็ล็อกประตูไว้ ถ้าล็อกประตูถ้าล็อกประตูพอลูกกลับจากบ้านก็ต้องเปิดยากอีกพอเราก็ต้องวิ่งเปิดวิ่ง
ค่ะแต่เพราะหลานก็เปิดประตูเองได้วันนี้เมื่อ
ส่วนความคืบหน้าทางด้านคดี

ควบคุมสัตว์ดุหรือสัตว์ร้าย
ปล่อยประละเลยจนเป็นเหตุให้เด็กหญิงวัยสี่ขวบเสียชีวิต

ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

กำลังประสานแม่ของเด็กมาให้ปากคำ

โทษจำคุกไม่น้อยกว่าสิบปีนะครับ

ตรงนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมอยู่นะครับ
ส่วนกรณีที่ชาวบ้านเขาก็วิพากษ์วิจารณ์

ไอ้สามตัวนี้มันก็ยังดุอยู่แหละ
ใช่ไหมมันก็ยังอยู่นี่แหละอยู่ที่เดิมนี่แหละ

จะตีมันได้ไหมถ้ามันจะมากัดจะทำ
เดี๋ยวจะถูกข้อหาทารุณกรรมสัตว์ทำร้ายสุนัขหรือเปล่า
ตำรวจก็ได้ชี้แจงอธิบายให้กับชาวบ้านแถวนั้นเข้าใจนะครับ
บอกว่าคือถ้ามันเป็นกรณีความจำเป็นเหตุจำเป็นนะ
อย่างสุนัขจะมากัดสุนัขจะมารุมทำร้ายรุมกัดเนี่ย
ก็ต้องป้องกันตัวอันนี้เขาก็จะพิจารณาดูเจตนานะครับ
เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็สบายใจได้ ว่ามีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวตรงนี้ นะ ค่ะ อืม
เขาก็ไปช่วยเหลือครอบครัวนะคะก็ให้เงินช่วยเหลือส่วนหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าอยากจะให้มีการหารือร่วมกัน
ว่าจะป้องกันเหตุการณ์ในลักษณะนี้กันยังไงดี

ก็มีสัตวแพทย์นะฮะนายสัตวแพทย์พรพิทักษ์พันล่านะครับ
ซึ่งเป็นผอกองควบคุมและภัยสุขภาพภาวะฉุกเฉิน
กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ท่านก็บอกว่าพฤติกรรมของสุนัขเนี่ยทำไมมันถึงชอบกัดแล้วก็ทำร้ายเด็ก
ความจริงแล้วพฤติกรรมสุนัขไม่ได้ชอบกัดเด็กนะ
แต่ต้องเข้าใจว่าสุนัขที่เราเลี้ยงกันอยู่เนี่ย
ในอดีตมันก็คือกลุ่มสัตว์ป่าแหละมันอยู่รวมกันเป็นฝูง
เพราะฉะนั้นถ้าสุนัขบ้านไหนที่เลี้ยงหลายตัวแล้ว
มันอยู่กันเป็นฝูงเนี่ยอย่างบ้านนี้สามตัวเนี่ย
มันจะมีพฤติกรรมไล่ล่าแฝงอยู่ในกลุ่มมันทันที

ถูกต้องถ้ามันไปเห็นเหยื่อที่อ่อนแอกว่า
อย่างบ้านนี้ในสายตาของสุนัข
เวลามันเห็นผู้ใหญ่ตัวโตแข็งแรง

เวลามันเห็นสิ่งมีชีวิตที่เล็กกว่ามัน
แล้วดูอ่อนแอกว่ามันเนี่ยมันจะมีอาการละ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ต้องเตือนเด็ก
ว่าอย่าไปใกล้สุนัขที่อยู่เป็นกลุ่ม

มันจะมีพฤติกรรมการล่าการทำร้ายทันที

อย่าไปทำเลยคืออย่าไปจ้องตาสุนัข

จ้องตามันจะเหมือนกับการไป
ยั่วยุไปส่งสัญญาณว่า

แล้วทำให้เกิดสัญชาติยานของความก้าวร้าวออกมาถ้าหันหลังวิ่งหนีคุณหมอบอกว่ายิ่งเป็นการปลุกสัญชาตญาณนักล่าเลยนะ ใช่มันจะวิ่งตามเลย มันจะยิ่งวิ่งไล่ล่าเลยนะ

ขี่จักรยานผ่านหมาแล้วหมาวิ่งไล่นี่โอ้โห

ถ้าล้มยิ่งเป็นเหมือนเหยื่อเลย
มันจะวิ่งประกบแล้วก็งับทันที

ทำได้ก็คือถ้าเจอเป็นฝูงแบบจวนตัวแล้วแบบนี้เนี่ย
จ้องตาอย่าหันหลังวิ่งหนี
วิธีที่ดีที่สุดก็คือ ค่อยเดินเลี่ยง
เลี่ยงลักษณะเป็นฉากฉากฉากถอยฉากออกมาจากมัน

ประมาณอย่างนี้ อย่าไปไว้ใจสัญชาติยานสัตว์นะคะ
ถึงแม้จะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ตามถึงแม้ว่าอาจจะอยู่บ้านใกล้ใกล้กันเห็นกันอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยเด็กไปตามลำพังเนี่ย